เอาคุณผู้ชมเตือนภัยกันหน่อยค่ะคราวนี้เนี่ยมีคนมาเรียรัยให้บริจาคร่วมทำบุญ
จะเอาเงินนี้ไปทำโรงทานจะเอาเงินนี้ไปสร้างโรงครัว
ทีนี้มีคนที่เขาจำได้ว่าอ้าวนี่มาเรียรัยแบบนี้ตั้งหลายรอบ
จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ดูค่ะ ไปหากินที่อื่นอย่ามาหากินอย่างนี้

นะพี่ไม่ต้องใส่ซอง ไปหากินที่อื่น มันหลายรอบแล้วนะ งานดีๆไม่ให้ไม่รู้จักทำไม่กลัวนรกนรกเลยพวกมึงเนี่ย
ฉันจำฉันจำพวกแกได้นะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคือไล่ไปเลย
แล้วเจ้าตัวเหมือนกับรู้ไงคือก็ไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรนะ
เดินหนีไปเลยอะค่ะเหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้เขาเดินถือซองเห็นไหม
ในมือเนี่ยมีซองเป็นปึ้งเลยมาเรียรายเงินขอบริจาค
แล้วก็มาเรียรัยในปั๊มน้ำมันที่ถนนสายสามสี่ห้าที่ปฐุมธานี
ก็อ้างนั่นแหละทำบุญไหมทำบุญผ้าป่าสามัคคีไหม
จะเอาเงินนี้นะไปสมทบสร้างโรงครัวสร้างห้องน้ำ
ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในประจวบแต่พอคนเขาจำได้เนี่ย
คุณผู้ชมเขาบอกว่านี่คือแก๊งมิจฉาชีพนี่มาหลอกเอาเงินจากชาวบ้าน
แล้วหยิบมือถือมาถ่ายไว้เนี่ยคนที่เขามาเรียรายเงินคนนี้
เขาก็เลยกลัวค่ะแล้วยิ่งโดนขู่อีกว่าจะแจ้งตำรวจ
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยเดินขึ้นรถกระบะขับออกไปอย่างรวดเร็วเลย
ซึ่งเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะแล้วก็บอกว่า
หากินแบบนี้มันง่ายไปไหมระวังกันด้วยนะครับ
พอโพสต์ถูกแชร์ออกไปนะคนมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ
บอกว่าเคยเจอเหมือนกันพอเจอนะโดนปรับก็ปรับไม่กี่ร้อยบาท
สักพักนึงก็จะออกมาทำแบบนี้อีกแต่เขาจะเปลี่ยนสถานที่ไงคุณ
ดังนั้นก็ต้องเตือนให้ระมัดระวังด้วยเผื่อใครอยากทำบุญ
แล้วเพื่อความสบายใจไปถึงที่สำนักปฏิบัติธรรมนั้นเลย
อดตู้บริจาคก็อาจจะสบายใจกว่านะคะ นะครับ